ทางน้องโทรมาอีกทีนึงว่า เขาจะมาประกันตัว ผู้ต้องหานี้แล้วให้ไปช่วยเด็กหน่อย เพราะว่าถ้าพ่อเด็กออกมาได้ เด็กจะถูก คุกคามอย่างหนัก เพราะพ่อเขาได้ขู่ไว้
ขู่ฆ่าทุกคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยว
เวลานั้นหนูก็เลยขอเบอร์โทรของอา

เขาก็ถามพี่เป็นใครบอกว่าพี่เป็นจิตอาสา

ก็พาไปหนูก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

เบื้องต้นว่าถูกกระทำ

เมื่อแม่เราก็ถามแล้วแม่ล่ะรู้ไหม
หลังที่น้องไม่ได้ทำผิดถึงขนาดนั้นก็ปีหนึ่ง
เด็กร้องไห้ไปบอกครั้งแรกว่าถูกกระทำอย่างนี้แม่ก็ด่าลูก
อันนี้คือเราฟังดูแล้วมันมันในสังคมบ้านเรามันมันโหดร้ายนะ
กับคนที่เป็นลูกก็ถามว่าแล้วแล้วหนูยังใช้คำว่าพ่อกับเขาไหม
เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดตรงนั้น
เขามันไม่มีคำพูดตรงนั้นออกมา
แต่ให้หนูเนรคุณความรู้สึกคือมันไม่ใช่คำว่าเนรคุณ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้รายการเราหยุดหนึ่งวันนะคะ
มีถ่ายทอดกีฬาวันนี้เราตามคดีนี้กันต่อนะคะ
ว่าตกลงแล้วคดีจัดการไปในทิศทางไหน
เพราะว่าเอาตรงแล้วเนี่ยณที่ข่าวเป็นแบบนี้ก็
พ่อเด็กยังปฏิเสธอยู่นะคะในขณะที่ความหวัดกลัวของคนในครอบครัว
โดยเฉพาะตัวเด็กเองก็ยังหวาดกลัวอยู่ว่าถ้าพ่อออกมาแล้ว
จะเป็นอย่างไรแล้วก็ข่มขู่เอาไว้ด้วยนะคะ
วันนี้เราคุยสายแรกกันก่อนกับคุณอาของผู้เสียหายนะคะ
คุณอาสวัสดีค่ะเรียกแบบนี้นะคะคุณอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดนะคะ ค่ะ ชัดค่ะ
คุณอาตอนนี้น้องกับคุณอา
กันที่บ้านแล้วมีใครอีกบ้าง
อยู่กับพี่อ้อยกับพี่อ้อ

ตามปกติแล้วที่บ้านคุณอาอยู่กันกี่คนคะ
อยู่กันสี่คนค่ะ อืม
คือจนถึงตอนนี้ที่ยังอยู่กับคุณอ้อคุณอ้อยเนี่ยเพราะว่าเพราะว่ากลัวหรือว่า
หรือว่าอยู่ระหว่างทำคดีคะ
อยู่ระหว่างทำคดีค่ะ
วันนี้ไปไหนมาบ้างคะ
วันนี้ก็อยู่กับพี่อ้อยกับพี่อ้อยกับพี่อ้อทั้งวันเลยค่ะ

ยังค่ะ
ยังไม่ได้ไปใช่ไหมคะแล้ววันนี้มีใครติดต่อมาถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไหมคะ

วันนี้สภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้าง

ขึ้นค่ะอ่าคุยเล่นไหมคะ

อ่าน้องบุคลิกเป็นยังไงบ้างยังนั่งเหม่อซึมหรือว่าคุยอยู่รวมกับคนอื่นคือลักษณะของตลอดทั้งวันนี้น้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยิ้มได้ คุยได้
ก็ไม่ค่อยเหม่อลอยเท่าไหร่แล้วค่ะ ว่าแก ก็ อืม

ความสุข อืมคุณ
คุณอาค่ะเนื่องจากสัญญาณมันค่อนข้างจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนนะเดี๋ยวขอวางโทรศัพท์ตอนนี้เลยแล้วเดี๋ยวติดต่อกลับไปอีกทีนึงเลยนะคะ

คุณผู้ชมคะคือณตอนนี้เนี่ยนะคะที่บอกอยู่กับคุณอ้อคุณอ้อยก็คือคุณชะลิดาแล้วก็คุณพัฒนันนะคะ
ซึ่งเป็นสองคนพี่น้องที่ได้ช่วยเด็กแล้วก็เดินเรื่องนี้ในแง่ของกฎหมายให้นะคะ
ตัวคุณอาของผู้เสียหายเองที่คุณผู้ชมทราบในข่าวอยู่แล้วนะคะว่าจริงแล้วเด็กเนี่ยคือมาหาคุณอา
แต่ตอนนั้นคุณอาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ตามที่เด็กเล่าสุดท้ายมารอบที่สองถึงได้เชื่อว่าอ๋อเป็นแบบนั้นนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะมีการช่วยเหลือกันตามข่าวที่ผ่านมาส่วนการตรวจสอบร่างกายเป็นอย่างไรนะคะ
ตำรวจบอกอย่างไรบ้างสอบปากคำแล้วยังต้องสอบปากคำอีกไหมนะคะ
และที่สำคัญตัวพ่อเด็กตอนนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะถามกันต่อนะคะ
คุณอาอยู่ไหมคะ?

ดีกว่าเมื่อสักครู่นี้นิดหน่อยนะคุณอาค่ะคือน้องคือวันนี้เนี่ยน้องพูดถึงเรื่องของตัวเองพูดถึงเรื่องของพ่อ เหมือนกับเขาอยู่ดีเขาเขาพูดขึ้นมาเองไหมคะ

คือยังคุยถึงเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหมวันนี้
อย่างวันนี้เนี่ยนะคะเวลาเขาพูดถึงเรื่องนี้เขาเขาพูดในมุมไหนเขาพูดด้วยน้ำเสียงเขาพูดด้วยอารมณ์แบบไหนคะ
เขาก็พูดว่า สบายใจ เรื่องที่ พ่อ โดนจับเข้าคุกแล้ว
ก็คิดว่าน้องก็จะดีขึ้นนะคะเรื่องที่พ่อโดนจับพูดกับอาได้
อืมค่ะแล้วเขาพูดถึงแม่บ้างไหมคะ
แล้วทางคุณอาก็ไม่ได้รู้ข่าวของแม่เด็กเลยใช่ไหมคะ?

ก็มีค่ะเขาบอกว่ามี
ญาติคนนึง

แล้วแม่แม่เอาลูกไปกี่คนคะ
เอาไปแค่คนเล็กคนเดียวค่ะ

คนเล็กเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ

ก็คือน้องคนที่เกิดเหตุการณ์

แล้วก็จะมีคนกลางเป็นผู้หญิงอีกคนนึงแล้วก็น้องค่ะ

เด็กผู้ชายอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณอา

ค่ะ ทานข้าวได้

อันนี้ที่ฉันลองนึกนะคะตามข่าว
ถ้าพ่อได้ประกันตัวถ้าพ่อได้ออกมาอีก

คือเด็กมีบทลักษณะความกังวลในอนาคตแบบนี้ไหมคะ?
เขาก็เคยพูดนะคะเขาบอกว่า
กลัวพ่อออกมาถ้าออกมาแล้วไม่รู้จะไปอยู่ไหน
อยู่กับอยู่บ้านอาพ่อก็รู้จัก
เพราะว่าถ้าพ่อออกมาพ่อเขาก็บอกว่า
จะฆ่าจะฆ่าลูกสาวตัวเอง
แล้วก็จะฆ่าเมียแล้วก็จะมาฆ่าน้องสาว
คนที่เป็นอาค่ะ
คุณอาจริง จ้ะจริงตัวคุณอากับพ่อของเด็กเนี่ย
สนิทสนมคุ้นเคยไปมาหาสู่คุยกันอยู่บ่อยหรือเปล่าคะ
ก็คุยกันปกติค่ะ

ตัวคุณพ่อของเด็กเนี่ย
ไม่ใช่คนอารมณ์ฉุนเฉียวใช่ไหมคะ?
เป็นคนอารมณ์ที่ร้ายมากค่ะ

เป็นคนอารมณ์ที่ร้ายอารมณ์ร้อน

ทำลายข้าวของไหมเวลาโมโหหรือทะเลาะกับใคร

แต่เขาจะทำร้ายเมียกับลูกเวลาเขาโมโห

ตบตบทั้งตบทั้งเตะ
ดื่มดื่มเหล้าตลอดไหม?

ไม่ไม่ไม่มีไม่มีประวัติการใช้ยาเสพติดใช่ไหมคะ
ก็เขาบอกลูกสาวลูกสาวเขาเป็นคนบอกเองเลย

ทำงานอยู่ที่นครปฐมนี่คือทุกวันเลยเล่นยา

แล้วตอนที่พ่อเด็ก
โทษนะคะตอนนี้น้องนั่งอยู่กับคุณอาป่ะคะ
ไม่ค่ะเขาอยู่ข้างนอกอาอยู่ข้างใน
ค่ะคุณอาตอนที่พ่อเด็กเขาก่อเหตุกับตัวเด็กเนี่ยนะ
เขาใช้ยาทุกครั้งไหมคะ?
ยานี่คือหมายความว่ายาอะไรคะยาคุมหรือว่า

ไม่ค่ะเขามาอยู่ที่บ้านนี้เขาไม่เสพเลยค่ะ

คุณอาแม่ของเด็กเนี่ยคุณอาสนิทสนมคุ้นเคยไหมคะ
ก็คุยกันปกติแบบเห็นหน้ากันก็นั่งคุยกัน
หยอกล้อกันไปเล่นไปเล่นมาอย่างนี้ค่ะก็ปกติค่ะ
แม่ของเด็กเนี่ยโดนพ่อเด็กซ้อมเป็นเรื่องปกติเลยเหรอคะคุณอา
ค่ะ เวลาเขาอยู่ไกลหรือเขาไปบ้านคุณปู่ปู่กับย่าเนี่ย
ก็ไม่ไกลกันนะคะประมาณยี่สิบเมตรได้

เวลาภรรยาตัวเองไปบ้านปู่กับย่าเนี่ย
ถ้าเรียกเนี่ยถ้าเกินสองครั้งคือเมียมาช้าก็จะตีเลย
เคยมีบางช่วงไหมคะที่มีปัญหากัน
จนแบบทางฝ่ายแม่เด็กเลิกราไป
เพราะว่าทนไม่ไหวโดนทำร้ายเนี่ยค่ะ

ไปสองครั้งแล้วเอาลูกไปหมดทุกคนเลย

เอาเอาไปแล้วก็ไม่พ้นค่ะ
ก็โทรบอกแฟนตัวเองเหมือนเดิมให้มารับ

สองครั้งแล้วครั้งที่ครั้งที่สามนี่คือน้องมาเองคนเดียวเลย

คือฝ่ายหญิงฝ่ายแม่เด็กเอาลูกไปหมดเลยใช่ไหม

แล้วคนที่ให้ไปรับคือก็แม่เด็กเอง

คุณอาเท่าที่ดูจากข่าวแล้วเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วเอาเฉพาะน้อง
น้องที่ถูกกระทำเนี่ยนะคะ
น้องเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่มาตั้งแต่เกิด
จะเป็นตากับยายเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กถูกไหมคะ

มาอยู่กับพ่อกับแม่เขาเนี่ย

แล้วตอนอายุสิบสองเนี่ยก็เป็น
เป็นอายุที่เขาเริ่มถูกพ่อเขากระทำถูกไหมคะ

เอางี้คือถ้าคุณอาสังเกตนะ
พ่อเด็กหรือแม่เด็กเนี่ยมีความผูกพันกับน้องคนโตเนี่ยนะคะ
น้องที่ถูกกระทำเนี่ยเหมือนเป็นลูกไหม
หรือว่าหรือมันไม่ได้ผูกพันกันเพราะมันไม่ได้อยู่กันมาตั้งเป็นสิบปี
หรือเขามีความสัมพันธ์กันแบบไหนจากสายตาคุณอาคะ
จากสายตาของคุณอาเองนะคะ

ทางทางคุณแม่เนี่ยคือ
ปากเนี่ยคิดว่าเป็นลูกอยู่

แต่ทำเหมือนไม่ใช่ลูก

คือไม่ให้ความรัก
ไม่ให้ความสนิทสนมกับลูก

เวลาทะเลาะกันกับคุณแม่ของเขา
คือคุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกัน

คือพ่อเป็นคนผิดอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย
คือคนลูกเนี่ยคือห้ามได้

จะเบาลงคำพูด

คุณอาก็เคยถามนะคะว่า

ก็ทะเลาะกัน
กับลูกแม่ห้าม

พ่อของเด็กกับแม่ของเด็กเนี่ยมีลูกสามคนใช่ไหมคะ

ส่วนน้องน้องผู้หญิงคนที่สอง
น้องผู้หญิงคนที่สองเนี่ยคือตากับยายก็เลี้ยง

ตากับยายไม่ได้เลี้ยงค่ะ

ตั้งแต่ออกจากท้องเลยค่ะ
น้องผู้หญิงคนที่สองเนี่ยถูกถูกกระทำ
หรือถูกปฏิบัติยังไงบ้างจากพ่อ
คือพ่อนี่รักน้องคนกลางนี้มาก
รักตามใจทุกอย่างคืออยากได้โทรศัพท์ก็ได้
อยากไปไหนก็ได้ไปอยากออกไปข้างนอกก็ได้ไป
แต่ต้องหอมก่อนนะจูบก่อนนะถึงจะออกไปได้
ขออภัย คุณอาค่ะขออภัยถามคำถามแบบนี้นะ
คือลักษณะลักษณะการแสดงความรักที่พ่อมี
ต่อลูกผู้หญิงคนที่สองเนี่ย มันมันเป็นพ่อมีต่อลูก
หรือมันเป็นทางชู้สาวเท่าที่คุณอาสังเกต
อ่าสังเกตนะเขาก็เหมือนก็เหมือนพ่อลูกกันล่ะค่ะ อ่า แล้ว
แล้วน้องคนที่สองเนี่ยเคยเล่าให้พี่สาวหรือตัวคุณอาฟังไหม
ว่าตัวเองถูกกระทำถูกลวนลามหรือว่าถูกลักษณะที่พ่อทำ
เหมือนที่ทำกับพี่สาวเนี่ยเขาเคยโดนไหมคะ?
เขาไม่ได้พูดอะไรให้ฟังนะคะเขาเขาบอกว่าไม่มีอะไร
แต่คุณอาก็เคยถามเขาก็บอกว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยเขาบอกอืมเคย
เคยเห็นกับตาตัวเองบ้างไหมคุณอา
เคยเห็นที่เคยเห็นแบบคุณพ่อกับลูกคนกลางใช่ไหมคะ

หรือลูกคนโตด้วยซ้ำไปนะคะเคยเห็นไหม
ลูกคนโตนี้ไม่เคยเห็นนะคะ

ลูกคนที่สองนี่คือเห็นตอนที่เวลาเขาอยากออกไปไหน
คือเขาต้องให้หอมแก้มแล้วก็จูบก่อน
แต่คุณอามองว่าเป็นแบบพ่อลูกใช่ไหมคะ

คุณอาจนถึงตอนนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยเอาลูกชายคนเล็กไปด้วย
ก็คงจะไปอยู่บ้านญาติคนหนึ่งส่วนน้องน้องคนกลางน้องผู้หญิงเนี่ย

เขาบอกว่าคือคุณอาโทรไปหาเมื่อคืนนี้คือเขาบอกว่าอยู่กับแฟน
แต่ไม่รู้ว่าแฟนเขาเป็นใครอยู่ที่ไหน

คุณอาจนถึงตอนนี้เนี่ยได้มีการพูดคุยกันในกลุ่มญาติญาติบ้างไหมคะว่าเราเราจะดูแลน้องคนนี้ยังไงดี
หรือยังไงใครจะรับผิดชอบกันดีจะจัดการยังไงดีนะคะ

ไม่ค่ะน้องคนแรกที่เกิดเกิดเหตุตามข่าวนะคะ
ก็คุยกับญาติญาติทางคุณพ่อของเขาเองนะคะว่าจะดูแลแล้วก็เลี้ยงเองค่ะ
คนนี้คนโตคือคุณอาจะเป็นคนดูแลเองเป็นคนเลี้ยงเองดูดูเองค่ะ ค่ะ
คุณอาเดี๋ยวยังไงเราตามข่าวนี้กันต่อนะคะขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณอ้อหรือคุณอ้อยเนี่ยแหละนะคะถึงเรื่องของการเดินเรื่องของคดียังไงฝากดูแลน้องด้วยนะคะขอบคุณคุณอาที่ให้ข้อมูลนะคะ

สวัสดีค่ะ พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะในแง่ของคดีตรวจร่างกายแล้วตั้งข้อหาแล้วเดินเรื่องไปถึงไหนเด็กยังต้องให้ปากคำให้การอีกเยอะไหมแล้วเป็นไปได้ไหมที่พ่อของเด็กจะได้รับการประกันตัวสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับสองท่านพร้อมกันเลยนะคะคุณชลิดาวัฒนาและคุณพัฒนันทาเงินนะคะสวัสดีคุณอ้อคุณอ้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณอีกทีนะคะขอบคุณอีกทีที่ช่วยกันสำหรับคดีนี้นะคะ
เรื่องแรกก่อนเลยตกลงผลการตรวจร่างกาย
มันชัดเจนมันสามารถที่จะมัดตัวคนทำได้แค่ไหนคะ
คิดว่าได้ เยอะเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม คือคือที่แน่ๆน้องเนี่ยถูกกระ

แต่ทีนี้มันต้องบอกได้ว่าคนที่กระทำเป็นใคร ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณหมอบอกไหมว่า เออดิฉันไม่แน่ใจว่าในทางการแพ

แล้วมันสามารถจะตรวจแล้วบอกได้ไหมว่าคนทำคือใคร
สาร ดี เอ็น เอ มันจะยังอยู่ในตัวเด็กไหม

อาจจะไม่ชัดเจนแต่ก็คือระบุได้ว่าเป็นของใครค่ะ
อ่าแสดงว่าตอนนี้เนี่ยจากจากตัวเด็กเนี่ยนะคะ

ก็เหลือแค่ว่าไปเทียบกับผู้ที่ถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้

คุณหมอ
คุณหมอบอกไหมคะว่าระยะเวลาจะใช้เวลาสักกี่วันคะ
ถึงจะแน่ชัดว่าพ่อเป็นคนทำหรือเปล่านะคะ

ซึ่ง
ซึ่งในระหว่างนี้พ่อเด็กจะยังถูกขังอยู่ถูกไหม
แล้วพ่อเด็กถ้าเขาขอประกันตัวอะไรแบบนี้เขา
เขาจะได้ออกมาไหมคะระหว่างนี้กว่าผลจะออก

แต่ณตอนนี้ที่ทั้งสองท่านได้ข้อมูลจากทางตำรวจเนี่ยคือ
คือผู้ถูกกล่าวหาคือพ่อของเขาเนี่ยยังไม่ยังไม่ยอมรับใช่ไหมคะ ค่ะใช่ปฏิเสธ ยังปฏิเสธอยู่ ตอนนี้เอา

สภาพที่เรามองเห็นน้องเรารู้สึกว่าเขาดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
อารมณ์ความรู้สึกบุคลิกท่าทางต่าง
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะน้องเข้มแข็งเข้มแข็งมากมากมาก อืม เวลา
เวลาเขา หรือมีใครแนะนำไหมคะ
ว่าเราไม่ควรไปถามเขาซ้ำเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หรือว่าถามได้คือเด็กพร้อมที่จะเล่าซ้ำ
พร้อมที่จะให้ข้อมูล มันเป็นแบบไหนคะ?
บางคนก็ บอกไม่ถูกค่ะพี่
บางทีเราต้องถามว่า
แล้วดูจากดูจากบุคลิกเด็กวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ร่าเริงสมวัยพาไป ออก กินส้มตำ ไปออกกำลังกายอยู่ ที่สวน สาธารณะมา ตามมาไป สาธารณะ อืม แมตช์

พูดถึงลูกชิ้นไปหลายไม้เหมือนกับไก่ย่าง
ดูสีหน้าแววตาล่าเริงสมวัยอย่างที่ทั้งสองท่านบอกเนาะ
ณวันนี้เรายังไม่ได้เดินทางไปหน่วยงานไหนเพิ่มเลยใช่ไหมคะ
ยังเลยค่ะ อ่าแล้ว
แล้วมีใครนัดไหมว่าวันจันทร์หรืออาจจะเป็นวันอังคารหน้า

เจอตำรวจหรือว่าเจอหน่วยงานไหนของจังหวัดบ้างไหมคะ
ตอนนี้ที่รู้มายังไม่มี ยังไม่มี อ๋อ

แต่อย่างน้อยได้ยินทั้งสองท่านพูดไปในทางเดียวกันกับคุณอานะ
ก็คือว่าดูเขาแล้วเขาสดใสขึ้นเขามีความกังวลน้อยลงนะคะ
ยังไงขอบคุณทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องนี้นะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสอบถามจากทางผู้กำกับสพพื้นที่
ที่รับเรื่องนี้เอาไว้นะคะว่าสอบเพิ่มไหม

ระหว่างนี้นี่คือจะออกมาได้หรือเปล่า

พันตำรวจเอกสุชัยชาวพร้อมค่ะ

พันตำรวจเอกสุชัยชอพร้อมครับผู้กับ บาจังหวัดสกลนครครับ ค่ะ
ค่ะท่านภูมิกับค่ะพ่อเด็กตอนนี้โดนทั้งหมดกี่ข้อหาคะ
ตอนนี้โดนทั้งหมดประมาณห้าข้อหาครับ
ข้อหาซึ่งในส่วนของข้อหาที่กระทำต่อเด็กเนี่ยค่ะ
รวมแล้วทั้งหมดกี่ข้อหาคะ
ครับในส่วนที่กระทำต่อเด็กเนี่ยครับมีอยู่ห้าข้อหาครับ คือในลักษณะต่างกรรมต่างวาระต่างอายุต่างเวลาของเด็กนะครับ

ครับคือเราเราแจ้งข้อหาหนักที่สุดคือ
กระทำชำเลาเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี

อายุสิบสามปีที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโทษสูงสุดคืออะไรคะ โทษสูงสุดคือจำคุกตล
จนถึงตอนนี้ผู้ต้องหายอมรับสารภาพยังคะ
ได้ได้ตรวจได้ตรวจร่างกายของพ่อเด็กไว้ยังคะ อ๋อที่ที่ตรวจร่างกายพ่อเด็กเนี่ยมัน
มันไม่ได้มีไม่ได้มีร่องรอยอะไรครับ
แต่ว่าเรามีพยานหลักฐานอื่นแน่นหนานะครับ
ว่าจะเป็นหลักฐานทางทางแพทย์ที่ตรวจแล้วก็

อ๋อเอางี้เรียนถามแบบนี้เลยดีกว่า

การที่จะเชื่อมไปถึงตัวพ่อเขาหรือไม่

สรุปสำนวนให้ได้ภายในเดือนนี้ครับ
การที่จะบอกได้ว่าพ่อเด็กทำจริงหรือไม่
ตอนนี้เรามีพยานซึ่งเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับ
เขา ยอมให้การแล้วครับว่ายืนยันว่า
พ่อเนี่ยพ่อเด็กได้กระทำมาตลอดเวลา
ค่ะ เอ๊ะตอนนี้ตำรวจต้องตามหาตัวแม่เด็กด้วยไหมคะ
เราได้นำมาสอบปากคำแล้วครับก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
แล้วตอนนี้แม่เด็กอยู่ที่ไหนคะท่านอยู่อยู่ในการควบคุมหรือ
อยู่ที่บ้านบ้านพ่อแม่ครับอยู่อีกอำเภอนะครับอำเภอภูพาน
อ่าซึ่งแม่เด็กเล่าตรง ขาท่าน ใกล้ๆกันค่ะตัวแม่เด็กเล่าตรงกันกับที่เด็กบอกว่าตัวเองโดนกระทำใช่ไหมคะ อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ

อย่างนี้แม่เด็กมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในแง่ของการทำสำนวนความผิดด้วยไหมคะ
คือลักษณะของแม่เด็กเนี่ยนะครับคือพยายามที่จะปกป้องลูกอยู่ครับ
แต่ว่าในในสภาวะที่เขาอยู่นะครับก็อยู่กระท่อมโดดเดี่ยวอยู่ห่างไกลแล้วก็ไม่มีผู้คนที่จะให้ความช่วยเหลือเลย
แกก็มีความกลัวมากแล้วก็เคยถูกทุบตีทำร้ายแบบโหดเหี้ยมทารุณหลายครั้งนะครับ
ก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ครับจนก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะครับแม่เด็กได้มามาพบตำรวจครั้งหนึ่งแล้ว
เราก็เตรียมการที่จะไปช่วยเหลือนะครับแต่ปรากฏว่าเด็กเด็กหนีไปก่อนซึ่งใน เวลานั้นเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าเด็กหนีไปที่ไหนครับ อ๋อ ค่ะค่ะ
ภูมิกับเวลาเอางี้ถ้าสมมติเท่าที่ท่านมีในมือตอนนี้เนี่ยนะคะเวลาพ่อเด็กลงมือกระทำต่อเด็กเนี่ย
มันไม่มีการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้มีการใช้สารเสพติดคือไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเลยใช่ไหมคะ
คือสอบถามทางแม่เด็กว่าพ่อเขาไม่ได้ดื่มแต่เขาไม่ติด ยา ค่ะค่ะ คือ
ขออีกทีนะคะท่านตกลงมีเรื่องยาไหมนะคะ
ครับ

ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ อ่า จน

ที่เขาจะได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ยค่ะ
เราคัดค้านการประกันตัวนะครับ แล้วก็ได้นำนำเอกสารที่ที่ตรวจร่างกายเด็กแล้วก็
ซึ่งพยานอื่นที่เกี่ยวข้องนะไปนำสืบต่อศาลทางศาล
ศาลตอนนี้ไม่ให้ประกันตัวครับ ค่ะ
มีญาติมาประกันตัวอยู่ครับแต่ศาลไม่ให้ประกันตัว
ภูมิกับมีมีเอาอย่างนี้เดี๋ยวไม่ไม่ก้าวล่วงศาลนะคะแต่ว่ามีลักษณะไหนบ้างหรือไม่ที่จะทำให้พ่อเด็กได้รับการประกันตัวคะ

คือที่ฉันถามแทนเพราะว่าคืออาจจะมีความหวาดกลัวจากทั้งตัวแม่เด็กเองแล้วก็ตัวเด็กเอง
คือท่านคิดว่าไม่น่าจะได้รับการประกันตัวใช่ไหมคะ

คดีนี้ไม่ยากใช่ไหมคะภูมิกับ
คดีนี้ผมยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ว่า คดีเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสน
บังคับบัญชาก็ติดตามใกล้ชิดนะครับ

เราก็รวบรวมพยานหลักฐานอย่างเต็มที่นะครับระดมพนักงานสอบสวนมาช่วยกัน
คิดว่าคดีนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ
น่าจะเอาตัวคนผิดมาลงโทษได้แน่นอน
ยังไงต้องฝากท่านในพื้นที่นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะผู้กำกับ อ่าคุณผู้ชมคะฟังแบบ ครับ
ก็สบายใจนะคะสำนวนไม่น่ายากแม้
ไปก่อนนะคะวันจันทร์เรามาเหมือนเดิมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ